ผู้ให้บริการโซลูชันในการผลิตเสมือนจริงชั้นนำ
ที่พร้อมจะให้ความรู้และก็ทักษะที่จำเป็นแก่ผู้ฝึกอบรม
การสู่ก้าวเป็นบุคลากรที่มีความรู้ศักยภาพทัดเทียม

รวมไปถึงมีการเริ่มให้บริการในเดือนกันยายนนี้
ซึ่งสตูดิโอแห่งนี้พร้อมรับการผลิตงาน
ทั้งในงานภาพยนตร์ละครซีรีส์โฆษณาและสื่อทุกประเภท
ยกระดับงานในอุตสาหกรรมสื่อไทย
ให้มีความทันสมัยเทียบเคียงในระดับนานาชาติได้